คุณผู้ชมครับภาพของประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าที่ร่วมใจ
ถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
แต่เหนือความโศกเศร้านะครับ

สารต่อพระราชบัณฑิษฐานของพระองค์ตลอดไป
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
นรสดทรงกรดหรือจักรบุ๋มเชิญยิ้ม
นักแสดงตลกชื่อดังตั้งใจเดินทางมาร่วมปฏิบัติหน้าที่
ในฐานะเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยป่อเต็กตึง
โดยเผยว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของชีวิต
ที่ได้เกิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รู้สึกทราบซึ้งที่ได้เห็นพี่น้องประชาชน
ร่วมใจมาเฝ้าน้อมถวายสักการะพระบรมศพกันอย่างเนืองแน่น
และขออุทิศตนทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม
เพื่อสารต่อพระราชปนิธาน
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้

ที่ผมจะได้มีโอกาสถวายงานให้กับพระองค์ท่าน
นะครับก็ยินดีแล้วก็เต็มใจ
ไม่ว่าด้วยกรณีใดก็แล้วแต่นะครับผม
ทุกคนนะครับนะฮะไม่ว่าจะหน่วยงานอะไร
ทุกคนเต็มใจมากที่จะ ร่วมถวายงาน
ให้กับพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายครับผม
ผมถือว่าผมได้โชคดีมากที่สุด
ได้เกิดมา อยู่ใน
นะครับใต้ร่มบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จ
นะครับพ่ออยู่หัวในพระบรมโกศ

นะครับไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดในโลก
นะครับได้ทรงงานหนักเหมือนพระองค์ท่านได้อีกแล้ว
เช่นเดียวกับนายบริพัฒน์หมวดพล
ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ตั้งใจเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ
และชูพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

พร้อมเปิดใจด้วยเสียงสั่นเคลือว่า แม้จะเป็นความ
เสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ แต่เราต้องไม่ท้อ เดินตามคำสอนของพระองค์ และเป็นคนดีตอบแทนแผ่นดิน ทุกอย่างที่พระองค์สอนก็คือ เป็นความดีอย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สอนให้ทุกคนรู้ว่าชีวิตการเดินต่อไปข้างหน้าของเราไม่

ผมก็จะทำตามปรัชญาของท่านต่อไปครับผม
เราสูญเสียนี่เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ
เราก็ทำตามปรัชญาของคำสอนของท่าน
ท่านก็มองดูเราอยู่ ขอทุกคนสู้ครับ